เมนูต่อไปเดี๋ยวจะพาไปเลี้ยงเลย
ชอบทานไหมเกาเหลาเครื่องใน

คุณชนะบอกว่าจะทานเกาเหลากับข้าวเหนียวใช่ไหม

คุณถือข้าวเหนียวไปเดี๋ยวพาไปกินเกาเหลาที่จังหวัดชนบุรีค่ะ

นี่คุณค่ะให้ดูก่อนว่ามันน่าทานมาก
มันเป็นเกาเหลาเครื่องในแบบหมูเน้นเครื่องเยอะแน่นนะคะ
นี่คือร้านเกาเหลาเลือดหมูเจ้หลีตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เด็ดไม่เด็ดคุณดูเอาจากเครื่องในของเขาที่มันแน่นมากขนาดนี้

เดี๋ยวไปถามเจ้าของร้านกันเจ๊หลีคุณอารีสิริรักษ์นะคะ
หลีบอกว่าเมื่อก่อนที่บ้านขายข้าวต้มกุ้ยขายของชำ
ต่อมาก็ทำเกาเหลาเลือดหมูมากินกันเอง

ก็เลยเปิดขายเกาเหลาเลือดหมูซะเลย
ตอนนี้ขายมาสามสิบปีแล้วนะคะ
ขายทั้งเกาเหลาเลือดหมูเครื่องในหมูแล้วก็ข้าวขาหมู

แต่ที่ลูกค้าติดอกติดใจสั่งกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น
เกาเหลาเลือดหมูเครื่องในหมูนี่แหละ
เพราะว่าน้ำซุปกลมรสชาติกลม
มีเครื่องในหมูให้เลือกเยอะมาก

ตับไส้อ่อนหัวใจหมูเสี่ยงจี้
หมูสดซี่โครงหมูอ่อนหมูกรอบ

บางคนบอกว่าไม่ชอบทานเครื่องใน

จะไม่เหม็นคาวไม่เหม็นสาบ
เครื่องในก็จะนุ่มกำลังดีไม่เหนียวนะคะ
เพราะว่าเขามีการแบบว่าลวกเอาไว้ก่อนแล้ว
อร่อยจนมีคนมาขอซื้อสูตรจากคุณพี่

ต้องการให้เป็นสูตรเฉพาะของที่บ้านเท่านั้นนะจ๊ะ

ใครชอบคากิอะไรก็สั่งกันไป

ขาหมูเนี่ยนุ่มหอมกลิ่นเครื่องเทศสมุนไพรไทย
แถมให้เนื้อเยอะเครื่องแน่นด้วย

เกาเหลาเครื่องในหมูห้าสิบบาท

ใครอยากจะไปลองความอร่อยไปกันได้ที่

ริมถนนซอยเก้าตำบลบ้านสวนอำเภอเมือง

เปิดหกโมงครึ่งถึงสามโมงครึ่ง

แค่นี้เอง ไปลองทานกันให้ได้
ความอร่อยเรามีมานำเสนอทั่วอาทิตย